คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยที่ปฐุมธานีนะคะเป็นวัยรุ่นกัมพูชาทะเลาะกัน
ทะเลาะกันและขี่มอเตอร์ไซค์ไล่กันเลยค่ะสองกลุ่ม
กลุ่มหนีก็หนีตายเลยนะกลุ่มไล่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาเป็นฝูงเลย
แล้วมีจังหวะหนึ่งกลุ่มถูกไล่ค่ะขี่วนไปดักรอเลยกะว่าจะเอาคืนแล้วไม่ไหวแล้ว
พอเห็นกลุ่มที่ไล่ตอนแรกขี่มาถึงปุ๊บลั่นไกลไปเลยสองนัดปั้งปั้ง
ตายเลยนะคะแต่ไม่ใช่กัมพูชาทั้งสองฝั่ง
พ่อค้าขายผักที่ขี่รถมาส่งผักให้ลูกค้าโดนลูกหลงตายคาที่เลยค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดมีหลายมุมมากเพราะตลาดตรงนี้มันเป็นตลาดที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วคนพลุกพล่านมากอะค่ะ
เพราะจะมีพ่อค้ามาเปิดกระบะแบบเปิดท้ายขายผักขายผลไม้แบบเนี้ยแล้วมันเห็นหมดเลยในกลุ่มคู่อริเนี่ยเราทำมาไว้เห็นไหมคะ
มากันประมาณสี่ห้าคัน ส่วนคนก่อเหตุที่ถูกไล่เนี่ยมาคันเดียวอยู่กันสองคนนะคะ คนตายนี่คือไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยขี่ผ่านมาเฉยๆแล้วเนี่ยแป๊บเป็นจังหวะเนี่ยพอเสียงปืนดังขึ้นสองนัดปุ๊บเขาล้มลงไปเลยอะค่ะ
ตรงนี้เป็นตลาดเอกชนที่ปทุมธานีนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้อะค่ะ คนร้ายเนี่ยสวมเสื้อกั๊กสีส้ม ขี่มอเตอร์ไซค์ซูเมอร์เอ็กซ์สีดำ
ขี่มาด้วยความเร็วเลยก่อนที่จะเลี้ยวซ้ายไปหนีกลุ่มคู่อริจากอีกตลาดหนึ่งเก้าคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ห้าคันตามมาที่ตลาดนี้
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นจากกล้องวงจรปิดเลย ทีนี้กล้องอีกตัวเนี่ยจับหน้าคนร้ายตอนเร่งเครื่องมาจอดรถ
ก่อนที่จะควักปืนมายิงได้นี่ค่ะ นี่เลยเห็นไหมเห็นชัดเลยอะ
สองนัดแล้วก็ทิ้งรถวิ่งหนีไปเลยค่ะนี่ค่ะ
เขาบอกว่าพอยิงเสร็จปุ๊บทิ้งปืนลงบนถนนวิ่งหนีเข้าไปในตลาดเพื่อเปลี่ยนชุดในห้องน้ำแล้วก็หนีไปเลย
อีกมุมหนึ่งก็วินาทีเดียวกันเลยนะคะเป็นจังหวะที่คนร้ายขี่รถนำมา
ก่อนที่จะเป็นเสียงปืนดัง แล้วมีกลุ่มคู่อริที่ขี่ไล่ตามมาเพราะได้ยินเสียงปืนนะคะ
ก็ตกใจเบรกรถกันตัวโก่งจนรถชนกันเองล้มเองนะเห็นไหมคะ
ตรงนั้นมาลุมมาตุ้มกันอยู่แต่ว่าคนตายเนี่ยตอนนั้นเขายังไม่เสียชีวิตนะ
แต่รถเขาล้มลงไปแล้วเขาไปนั่งจุ้มปุ๊กอยู่ที่พื้นยังงงอยู่เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
พอล้มลงเสร็จเนี่ยนะคะผู้ตายพยายามจะลุกขึ้นยืนนะคะ
แต่เขาลุกไม่ไหวแล้วก็ล้มลงไปอีกค่ะ นี่เป็นภาพมุมกว้างคุณผู้ชมลองดู
ภาพนี้จะเห็นชัดหน่อยนะคะเห็นไหมผู้ก่อเหตุมันขี่ขี่มาดักก่อนแล้ว
ผู้ตายขี่มาตรงกลางคู่อริกำลังไล่ตามมาปืนลั่นมาสองนัดปุ๊บนี่
คนตายล้มลงกลางถนนแบบนี้เลยค่ะเขาก็ล้มลงแบบงงง
ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหันซ้ายหันขวาเสร็จ
ฝั่งคู่อลิก็เบรกตัวโก่งรถชนกันเอง
คนตายเขาก็งงแล้วเขาก็พยายามจะลุกขึ้นยืน
แต่พอจะลุกจะลุกอ้าวล้มลงไปอีกนะคะ
ไม่ล้มได้ยังไงกระสุนเข้ากลางหน้าอกเลยอะค่ะ
ตำรวจสภคูคศจังหวัดปทุมธานีนะคะได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิต
ก็รีบลงพื้นที่มาก็เจอร่างของผู้ตายอยู่ตรงนี้ค่ะ
เป็นช่องจอดรถของคนที่จะมาซื้อของ
ลูกกระสุนเข้ากลางหน้าอกหนึ่งนัด ใกล้กันก็มีมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายจอดอยู่นั่นนะคะ
ยามาฮาฟีโนสีขาวนะคะ ญาติผู้ตายก็มาที่เกิดเหตุด้วย
ตำรวจทราบชื่อคนก่อเหตุแล้วด้วยนะคะ ชื่อนายบูลรินวาด้าอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นชาวกัมพูชา
เป็นพนักงานเข็นผักในตลาดที่เกิดเหตุคนนี้ค่ะ เบื้องต้นคิดว่าน่าจะยังหลบหนีอยู่ในพื้นที่นะคะ
กำลังประสานตมติดตามตัวคนร้ายกลัวว่าจะหลบหนีผ่านด่านชายแดนกลับกัมพูชาไป
ถามคนในที่เกิดเหตุเขาเล่าบอกว่าวัยรุ่นกัมพูชาสองกลุ่มเขาทะเลาะกันแล้วก็ขี่รถไล่กัน
คนก่อเหตุก็ขี่แซงไปดักข้างหน้าแล้วเอาปืนยิงใส่อีกกลุ่มนึงแต่บังเอิญผู้ตายดันขี่มาขั้นระหว่างกลางพอดี
ผู้ตายนี่เขาเป็นพ่อค้าขายผักอยู่ในตลาดพี่อุ๋ย เขากำลังจะขี่รถเอาผักไปส่งให้ลูกค้าค่ะ ครับ
ส่วนคนที่เขาเห็นเหตุการณ์อีกคนนึงนะคะเขาก็บอกว่ามาเห็นตอนคนมุงกันเยอะแล้ว
เห็นตอนที่ผู้ตายกำลังจะเอ็นล้มลงไปตอนนั้นเขายังไม่เสียชีวิตเธอก็เลยรีบวิ่งเข้าไปประคองจะไปช่วย
แต่สุดท้ายก็ช่วยไม่ทันนะคะเสียชีวิตค่ะ
แล้วก่อนหน้านั้นเราได้ยินเสียงปืนอะไรไหม ไม่ได้ยิน
ทีนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่ตลาดเกิดเหตุนะคะ

อย่างที่บอกว่าเขาเป็นตลาดค้าส่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
คุยกับพ่อค้าในตลาดเขาบอกว่าคนตายเนี่ยคนตายชื่อนายโกวิทนะคะ
คนตายเป็นพ่อค้าเปิดท้ายกระบะขายผักช่วงกลางคืนเหมือนกับนายบุญรินคนยิงเลย
คือนายบุญรีเนี่ยนอกจากเขาจะเข็นผักรับจ้างส่งของแล้วเนี่ยเขาก็ขายด้วย
เพราะพ่อกับแม่เขาเป็นพ่อค้าขายผักในตลาดซึ่งนายบุญรินกับคนตายก็รู้จักกัน
แล้วก็เขาบอกว่าก็มักจะทะเลาะกันอยู่บ่อยนะคะ
คนในตลาดเลยคิดว่าหรือจะไม่ได้ยิงผิดตัวตั้งใจยิงหรือเปล่า
เพราะว่าก็เห็นชอบทะเลาะกันในตลาดอยู่บ่อยแล้วยิ่งคนยิงอะนิสัยก็คือนักเลง

พอก่อเหตุเสร็จนายบุญรินวิ่งไปหาพ่อกับแม่แล้วค่อยหนีไปด้วย
แล้วพ่อนายบุญรินอะเอาปืนที่นายบุญรินทิ้งไว้อะค่ะครับ

คือพ่อจะบอกว่าพ่อทำเองจะรับผิดแทนลูก
แต่พี่รอปภห้ามแบบพ่อหยุดหยุดเลยไม่ต้องรับสารภาพแทนลูก
รู้ไหมว่าตลาดแห่งนี้กล้องวงจรปิดเขาติดไว้กี่ตัว
คือมันเห็นหมดเลยเห็นหน้าเห็นพฤติการหมด
แล้วเขารู้ว่าไม่ใช่พ่อที่ยิง
ว่าวัยรุ่นทะเลาะกันแล้วไอ้นี่โดนลูกหลง แต่ความจริงไม่ใช่ ไอ้นี่ก็
พี่อุ๋ยพ่อจะบอกว่าพ่อจะรับผิดแทนลูก
ก่อนต่างคนต่างระแวงกันอยู่
นานแล้ว อ๋อ
มีปัญหากันมานานแล้ว

ถูกตัวเลยล่ะ ไม่ไม่ไม่ ครับ

ผมไม่ผิดหรอกแหมผิดอะไรไม่ใกล้
เหมือนตั้งใจยิงเลย
ครับเอ้ยพ่อคนยิงเนี่ย จะรับผิดแทนลูก

รอมอบตำรวจ ปืน
ปืนกระบอกนั้นเป็นปืนที่ยิงไหม ลูก ยิงใช่
ชายเขาเอามาให้เหรอครับ แล้วก็รอ
บอกไม่ได้หรอกเพราะในตลาด
มีกล้อง ให้คุณรับสภาพ
ในกล้องก็มียืนยันอยู่
เบื้องต้นร่างของผู้ตายนะคะยัง

มิพลค่ะ ทีมข่าวก็ติดต่อไปหา

ว่าคือที่บอกว่าพอหลังเกิดเหตุแล้ว
มีญาติไปหาเนี่ยก็คือตัวเธอเองนั่นแหละเพราะเธอมัก

เป็นประจำนะคะตอนเกิดเหตุเธอไม่เห็นเหตุ
เพราะเธอขายผักอยู่ในตลาดแต่ว่า
พี่ออกมาส่งผักข้างนอกนี่คือนายโก
ผู้ตายนะคะเธอบอกว่าเธอไม่เชื่อว่าเป็นเหตุ
การตั้งใจคือหมายถึงว่าคนก่อเหตุ
ไม่ได้ตั้งใจที่จะเจาะยิงพี่เธอ

หลงมากกว่าเพราะว่ามันเป็นจังหวะ

ไปขั้นอยู่ตรงกลางแบบนั้นพอดี